สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด ใหม่ นั่น ให้เยอะ วันนี้
สามสาว แน่นอนเราไม่ต้องพึ่งพวกผู้ชาย เหรอ อุ้ย
พี่ไม่ถึงพี่ไม่ถึงมดดำ และหนุ่ม วันนี้เรามาดูข่าวแรกกันนะคะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับโจรคนหนึ่งปกติเรามีอะไรนะโจรสายโหด
โจรสายแบ๊วอันนี้เป็นโจรสายชิลมากเลยนะคะเขาชิลมากเขาเขาเพิ่งขโมยจักรยานยนต์มานะคะ
แล้วเพื่อนก็มาขอยืมจากโจรที่ขโมยจักรยานยนต์ไปเนี่ยเออ เพื่อนไม่รู้เรื่อง เพื่อนไม่รู้เรื่อง
ไม่คือไม่บอกอะไรก็เอามีจักรยานยนต์เหรอ
ก็เลยยืมไปนะเรื่องมันก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนเนี่ยนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจสนบุพาราม
ก็นำกำลังฝ่ายสืบสวนไปจับกลุ่มตัวในเอกรักษ์หรือว่าหนูปาลีอายุ ยี่สิบสอง ปี
แล้วก็นายอลงกรหรืออุ้มหุ่นประสิทธิ์อายุ ยี่สิบสี่ ปีก็ยังวัยละอ่อนกันอยู่เนี่ยนะฮะ

เป็นผู้ต้องหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนรับของโจรพร้อมของกลางหนึ่งชิ้น
นั่นก็คือจักรยานยนต์สีแดงทะเบียนหกกดสองหกกรุงเทพมหานคร
โดยจับกลุ่มตัวได้หลังจากที่ผู้ต้องหารักทรัพย์เนี่ย
นำรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายไปขับขี่ในพื้นที่ที่ขโมยนั่นแหละค่ะ อ้าว
มันชิลไหมคะคุณรถเมย์คุณม้าคะย่ามใจย่ามใจมาก
การจับกลุ่มเนี่ยนะคะสืบเนื่องจากเมื่อวันที่เมื่อวันเมื่อตอนตีสามของวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยนะคะ

นายเอกรักษ์ผู้ต้องหาที่หนึ่งเนี่ยก็ไปก่อเหตุลักษัพจักรยานยนต์คันนี้
มาจากผู้เสียหายที่อยู่หน้าโรงรับจำนำถนน
โรงรับจำนำมันชื่อว่าอิวหลีถนนเจริญรักแขวงคลองต้นไส
เขตคลองศาลกรุงเทพกรุงเทพนี่แหละค่ะ
ไปใช้เป็นการส่วนตัวต่อมาในอลงกรผู้ต้องหาที่สองที่ถูกจับเนี่ยนะฮะ

อ่าได้เอาไปเลยขี่ไปอยู่แถวนั้นแหละ

ก็เจ้าของรถ แล้วไปเจอกับคนที่สองโอ้
เจ้าของรถคือยังไม่ได้ไปไหนเจ้าของรถก็เดินตามหารถอยู่

โอ้ยจากการสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะคะ
นายเอกรัฐก็ยอมรับว่าเป็นลูกจ้างขายผลไม้อยู่บริเวณนั้นแหละ

แล้วคิดว่าเขาจะไปใช้ส่วนตัวความคิดใสมากนะคะ
รักเอามามาใช้ส่วนตัวไม่ได้คิดอะไร
ไม่รู้จักทั้งนั้นว่าข้อหาการรักทรัพย์คืออะไร
เจอเจ้าของถูกจับอะไรเนี่ย
ฉันอ่านข่าวนี้แล้วฉันแบบว่า

คากุญแจไว้แสดงว่าให้ยืมไม่รู้
นี่คือตรกะของโจรสายชิวนี่นะคะ

เออนะเอาขำฮากันไป
อีกเรื่องหนึ่งเป็นข่าวดีกันบ้าง
วันที่ผ่านมานี่เราก็เห็นคลิปของพยาบาล
ใช่ไหมคะในโรงพยาบาลทีนี้เนี่ยเราต้องบอกจริงว่าพยาบาลดีๆก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะเยอะมากขี่มอเตอร์ไซค์บุกป่าทุลักทุเลไปช่วยคนป่วย
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อพรมงคลนะคะโพสต์คลิปวิดีโอความยาวประมาณหนึ่งนาที
เป็นภาพของเจ้าหน้าที่พยาบาลหญิงค่ะนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
ลงพื้นที่เพื่อจะเข้าไปช่วยเหลือหลังจากที่ได้รับแจ้ง
โดยเส้นทางที่เดินทางไปนั้นก็สภาพเป็นโครนตมครับแคบ
ข้างทางก็จะเป็นป่าเป็นป่าอ้อยป่ามันนะคะตลอดระยะทาง

ก็เลยเขียนกับข้อความระบุบอกว่าขอโทษนะครับที่ลงคลิปนี้
แค่อยากจะให้เห็นอีกมุมหนึ่งของพยาบาลที่เขาทุ่มเท

มาดูกันสิ พยาบาลออกเหตุรับผู้ป่วยแบบทุลักทุเล
เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแบบนี้เห็นใจกัน บ้าง ไหมครับโอ้โห ถนน
อีกมุมมองจากงานอุบัติเหตุและฉุกเฉิน
โรงพยาบาลน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ต่อมาผู้สื่อข่าวก็เลยได้ติดต่อไปยังผู้โพสต์นี่แหละค่ะ
ทราบชื่อคือนายพรมงคลทงชัย

เป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการงานอุบัติเหตุ

ก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า
เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา
โดยหลังจากมีชาวบ้านแจ้งมาว่ามีคนนอนหมดสติอยู่กลางทุ่งนาเลย

ทางทีมแอดวานซ์งานอุบัติเหตุแล้วก็ฉุกเฉินของโรงพยาบาลน้ำพอง
โดยพยาบาลหนึ่งคนก็ที่ปรากฏอยู่ในคลิปที่เราเห็นอยู่
พนักงานกู้ชีพแล้วก็ผู้ช่วยพนักงานกู้ชีพ
ก็รุดไปยังที่เกิดเหตุเพื่อจะช่วยเหลือ
โดยขับรถกู้ ชีพซึ่งเป็นรถตู้ตามไปด้วย ไปตัวติ

คือมอไซค์ไวกว่านำไปใช่ไหมคะ ก็ต้องสะพายอุปกรณ์ต่างๆ
เส้นทางที่เข้าไปหาผู้ป่วยรถกู้ชีพไม่สามารถเข้าไปได้
ก็เลยต้องขอยืมรถจักรยานยนต์ของญาติคนป่วยเข้าไปให้การช่วยเหลือ
โดยเส้นทางจากจุดที่จอดรถกู้ชีพไปถึงจุดที่ผู้ป่วยอยู่

ทำให้เกิดเป็นโครนต้องขับด้วยความระมัดระวัง
เมื่อไปถึงตัวผู้ป่วยก็ทำการประเมินสถานการณ์แล้วก็ช่วยเหลือผู้ป่วย
ซึ่งผู้ป่วยรายนี้มีอาการเส้นเลือดในสมองตีบนะคะ

ขอให้หายเร็วคนป่วยและขอชื่นชมคุณพยาบาลและก็ทีมกู้ชีพกู้ภัยด้วยค่ะ

คนแบบนี้มันซักไม่ออกมันละเอียดมันเข้าไปในเนื้อผ้า
ไม่เป็นไรค่ะรอยจุดนี้แปลว่าแสดงถึงความดีของคุณนะ

น่าประหลาดมากเลยว่าทำอย่างนี้ได้อย่างไรมันเป็น
อันตรายนะคะคุณขานะชาวเน็ตก็งงมากๆเลยว่าพ่อเนี่ยนะ อยู่ๆมาทำในลักษณะแบบนี้ทำอะไรรู้ไหมไม่รู้ นะไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้นี่มันอยู่นะแม่ ไอ้ไอ้ไอ้หนุ่มมันอยู่มันก็คงบอกว่าก็ไม่รู้ก็กำลังจะบอกให้รู้ ไม่เล่า ไม่รู้ สิ ก็ไม่รู้
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยให้ลูกเนี่ยกินนมเนี่ยจะเห็นว่าทำไมนมเป็นสี
มันกลายเป็นมันไม่ใช่นมมันคือน้ำและน้ำเนี่ยมันเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลก็บอกว่าให้กินน้ำใบกระท่อม
ทุกคนเฮ้ยอันตรายนะคุณ ให้เด็กกินน้ำกระท่อมแบบนี้ไม่ได้นะครับ
มีคนมาบอกอย่างนี้ว่ามันเป็นสารเสพติดไมทราไจนีนนะซึ่งออกฤทธิ์เกี่ยวกับประสาทส่วนกลางบนสมองกันเลยทีเดียว
อันนี้อันตรายมาก หลังจากดื่มไปประมาณ สิบ นาทีนะ ช่วงแรกๆเนี่ยลูกเนี่ยอาจจะรู้สึกร่าเริงสดใสคึกๆมีความสุข
กระปี้กระเป๋า ไม่งองแง ไม่ไม่อยากอาหาร ไม่อยากนม แล้วก็เหมือนว่าจะดูดีนะ
แต่ถ้ากินไปเรื่อยๆนะมันอาจจะทำให้เนี่ยปากแห้งฉี่บอยอาหารที่กินเข้าไปเนี่ยก็ทำให้ท้องผูกหมดเลย
อุจจาระก็แข็งเป็นก้อนนอนไม่หลับแล้วก็ยิ่งถ้าเสพเยอะเป็นระยะระยะเวลานานอย่างนี้นะ
ก็จะทำให้เกิดอาการมึนงงคลื่นไส้นะคือเมาเมาน้ำกระท่อมประมาณนั้น
แล้วเด็กตัวเล็กนิดเดียว นั่นน่ะดิแล้วต่อมานะผิวมันก็จะคล้ำขึ้นนะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะเห็นภาพ
หลอนเออเด็กมันจะอะไรใครมาใกล้ๆก็เหมือนกับมันจะมาทำร้ายเขาอะ
นึกออกป่ะเออลักษณะแบบนี้แล้วก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง

ไม่ใช่มันส่งผลนะมีปัญหาต่อร่างกายอีกมีความดันสูงขึ้น
ตัวร้อนกว่าปกติหน้าอ่อนเพลียไม่มีแรงปวดเมื่อย
ปวดกระดูกซึมเศร้านะฮะ
ไม่พูดไม่จาไม่มี
แล้วก็บางทีอาจจะก้าวร้าวด้วย

นอนไม่หลับกระวนกระวาย

สนุก อยู่ไม่กี่นาทีนะคะที่คุณแม่พูดนะนะ
แต่ตอนนี้เนี่ยนะอย่าให้เด็กกินอีกนะ

ให้ลูกกินนมดิมันจะได้มีประโยชน์
ไม่เขาขี้เกียจเลี้ยงหรืออะไร
นี่คือตัวพ่อแล้วเป็นคนถ่ายรูปไว้เองด้วย

พ่อของเด็กเนี่ยที่มาโพสต์เรื่องดังกล่าวเนี่ยนะ

น้ำที่ออกเป็นสีน้ำตาลเนี่ยที่อยู่ในขวดเนี่ย
เป็นน้ำน้ำชา ยี่ห้อดังด้วย
ซึ่งต่อมาก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็น
เยอะแยะมากมายโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะก็ไม่ปักใจเชื่อว่าพ่อมันจะเป็นลักษณะแบบนั้น

ก็ไม่ดี กินได้ไงวะเด็กอะอยู่อะมันมีคาเฟอีนอยู่ด้วยนะ
กินน้ำเปล่าเลยไหมถ้าอย่างนั้นง่ายกว่านะดีกว่าด้วยอันนี้คือเขาทำ
ออกมาแก้ตัวว่าเขาไม่ได้ไม่ใช่ให้น้ำชา
แล้วก็พูดชื่อชามาด้วยในโพสต์ของเขาเนี่ย
นี่เป็นต้นเหรอ เออแปลก อันนี้ก็

บางคนก็อยากมีที่อยู่ในโลกโซเชียลอะไรแบบนี้

ก็คือตัวอะไรเพื่ออะไร

คอมเมนต์จะคอมเมนต์ว่าจะคอมเมนต์อะไรก็เข้ามาเหอะอะไรอย่างนี้
หนูว่ามันมีคนแบบนี้พี่เชื่อหนูไหม?

มีเคยเห็น แล้วยิ่งเรานะยิ่งไม่อยากเป็นอย่างนี้นะ

คุณแม่ก็เงียบไว้ค่ะเงียบไว้เท่านั้นค่ะ

ช่วงหน้าช่วงหน้ามีรองเท้าราคาห้าร้อยกว่าล้าน โอ้โหห้าร้อยห้า

รวยขนาดนั้นนะ

ถ้าฉันซื้อรองเท้าห้าร้อยห้าสิบล้านเนี่ย

มีเรื่องนี้ด้วยรถเมย์จะขึ้นราคาด้วย
กลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อค่ะ วันนี้ก็ happy birthday แพนด้าหลินหุ้ยค่ะพี่ค่ะ
ชื่อนี้มานานเลย อายุครบสิบเจ็ดแล้วนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่โครงการวิจัยและจัดแสดงแพนด้าในประเทศไทย
ภายในสวนสัตว์เชียงใหม่ก็มีจัดกิจกรรมครบรอบวันคล้ายวันเกิด สิบเจ็ด ปี ของแพนด้าเพศเมียชื่อหลินหุ้ยนะคะ
โดยมีแฟนคลับค่ะเดินทางมาจากต่างประเทศนะ มีทั้งส่วนต่างๆของประเทศไทย ชาวต่างชาติมีหมดเลย
เข้ามาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากโดยส่วนมากก็จะย้อนถึงบรรยากาศเก่าๆค่ะที่หลินหุ้ยกับช่วงๆในเดินทางมาประเทศไทย
โดยทีมพี่เลี้ยงก็มีการนี่เลยค่ะ จัด ทำ เค้ก น้ำแข็ง สีสันสดใสอืมเอาเข้าไป ตกแต่งด้วยผักและผลไม้หลากหลายชนิดนี่ไงให้ กินอะไร น้ำแข็ง เยล ลี่ กินไหมหลินเฮ้ย
ซึ่งเป็นอาหารของหลินหุ้ยอาทิเช่น หน่อไม้ ใบไผ่ แอปเปิลแครอทองุ่น แตงโม ฟักทอง
แดงๆนี่อะไรอะเยลลี่ผลไม้ โอ้ยกินกิน มันเทศ เอาเป่าเทียนสิเป่า เป่าก่อน โขกตัวเองเลย อันนี้นี่ โอ้ยโขกโดน
ที่พิเศษเนี่ยนะคะทางพี่เลี้ยงเขาซ่อนอาหารเอาไว้อันเนี้ยที่พี่เห็นเนี่ยนะคะซ่อนอาหารโปรดเอาไว้ในกล่องของขวัญให้แพนด้าลินหุยเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์
พร้อมกันนั้นที่เราได้เห็นภาพไปนะคะก็จัดทำเค้กน้ำแข็งเพื่อมอบให้แก่พี่หมีแพนด้าช่วงๆด้วย
มันขุดต้องไปพร้อมกันนะคะ
โดยนายวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่
พร้อมด้วยพนักงานลูกจ้างสวนสัตว์เชียงใหม่และแฟนคลับของแพนด้าทั้งหลาย
ก่อนที่จะปล่อยลินหุ้ยลงมาแบบที่เราเห็นในภาพเมื่อกี้นี้
หยิบของขวัญเอาของขวัญวางไว้ให้อยู่ด้านในกล่องเพื่อจะให้เขาไปหานะคะ
หลังจากนั้นลินหุ้ยก็เข้าไปแล้วก็ไปทำอย่างที่เห็นตามคลิปเมื่อกี้นี้เลยนะคะ
โดยคุณวินิจฉัยก็บอกว่าการเตรียมการผสมพันธุ์ของลินหุ้ยซึ่งมีอายุ สิบเจ็ด ปีเต็มเนี่ย
หากจะเปรียบเป็นคนก็อายุประมาณสี่สิบห้าปี

นี้ดังนั้นต้องระมัดระวัง

เดี๋ยวคุณแม่ค่ะสี่สิบห้าเนี่ยเหรอคะ?

แพนด้ายังมีฟีเจอร์ลิ่งกันได้อยู่ค่ะ
ใช่แต่เขาก็หมายถึงว่าต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อยในเรื่องของการผสมพันธ
เขาจะมีขึ้นประมาณเดือนมกราคมที่จะถึง

แล้วนางก็หมายถึงทั้งคู่เนี่ยไม่ค่อยผสมจริง
คือใช้ผสมเทียมมาตลอดที่มีลินปิงก็เทียม
แล้วช่วงที่ทุกคนลุ้นหลายปีแล้วที่มาถึงใหม่ว่าก่อนจะมีลินปิง
ไอ้พวกนี้แหละรายการไอ้มดดำนี่แหละเชาๆอะไรพวกนี้เมาว่าช่วงๆเป็นตุ๊ด

นินทากระทั่งหมีแพนด้า มันไม่ใช่หรอก มันมันมันอยู่มันอยู่ตามอย่างเงี้ยอากาศมันร้อนเปล่าไม่รู้ หมีแพนด้านะ ผสมพันธุ์เองไม่เป็นเหรอ

บอกว่าสำหรับแพนด้าช่วงกับลินหุ้ยสองตัว
นี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่ามาอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ ก็ได้รับ
ตุลาสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เพื่อเป็นทูตสันธวไมตรีระหว่าง
ไทยแล้วก็จีน ให้ยืมกี่ปีไม่รู้เนอะ
ซึ่งช่วงอายุ สิบแปด ส่วนลินหุ้ยอายุ สิบเจ็ด

อืมก็เขาก็คงเป็นข้อสัญญาของเขาอยู่แล้ว
เป็นสัญญาเลยไม่มีข่าวลินปิงเลยป่านนี้กลับป่าไผ่ไปหรือเปล่า

ต้องนั่งดูว่าวันนี้เดินไปไหนนะทำอะไร
เปิดทีวีทิ้งไว้คอยดู เพื่ออะไรวะ
แต่เราเป็นคนขี้เหงานะ

มันไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เข้าใจอยู่ก็

นี่ซื้อรองเท้าดีกว่าเพราะเราเป็นคนชอบรองเท้า
คุณแม่ซื้อเลย แล้วรองเท้านี่เป็นรองเท้าที่
ว่าโชว์ไว้อยู่ในตู้กระจกรูปทรงเป็นเพชรด้วย
ไม่ใช่ธรรมดาเดี๋ยวจะให้ดูรูป
เหลือห้าร้อยห้าสิบล้าน ดูอยู่ค่ะ นี่นี่นี่ดูซะก่อนนะ วางอยู่ที่โรงแรมหรูเลยนะ
แอนเดนก็ประดับด้วยเพชรเนี่ยไร้ตำหนินะ โอ้โหเม็ดกลาง
คือเพชรเม็ดใหญ่โตมาก เม็ดกลางโอพระเจ้าโอพระเจ้าห้ากะลัดแน่ๆเลยเพชรกลาง
โอ้พระเจ้า เดี๋ยวนะพี่ความชันของรองเท้านี่ถึงตายนะใส่พระเจ้า
พระเจ้า สูงไงสูง ชันมาก เพชรเม็ดใหญ่โตมากค่ะ แล้วไม่มีการหนุนหน้าด้วยนี่คือต้องเขย่งตลอดเว
ข้างละสองข้างสิบกระหลัดเลยนะโอ้พระเจ้า แล้วเม็ดเล็กอีกอะพี่เต็มไปหมดเลย
รวมแล้วร้อยกระหลัด รวมแล้วหมดนั้น
ที่เป็นเส้นเนี่ยนะ ขอบนั่นก็คือเป็นทองคำขาวนะคะ
ได้ถูกนำมาโชว์แล้วก็วางจำหน่ายในราคา สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์
ก็ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณห้าร้อยห้าสิบล้านบาทนั่นแหละ

โทรไปบอกว่าเดี๋ยวไปนะอีกอาทิตย์หน้า

นายเฮมานียังนายเฮมานีคารัมจดานี
เขาได้ผลิตรองเท้าหรูราคาแพงอันนี้ขึ้นมาที่ดูไบ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็เลยไปถามว่าบอกว่าในอนาคตอันใกล้นี้
เขาก็จะออกแบบแล้วก็ผลิตรองเท้าตามที่ลูกค้าสั่งเองด้วย
ซึ่งก็จะไม่ใช่แค่เพชรอย่างเดียวนะ
อาจจะมีพงมีพลอยอะไรเนี่ยก็ว่ากันไป
ทับทงทับทิมอัดใส่กันเข้าไปให้แน่นเลยทีเดียว
เพราะว่ามองดูแล้วเนี่ยนะคะ
รองเท้าแบบนี้ที่ขายอยู่ในดูไบเนี่ยนะ

แล้วก็มีอภิมหาเศรษฐีเต็มไปหมดเลย
ล้านกระจอกโถบ่อน้ำมันบ่อหนึ่งยังไม่ถึงเลย

ส่วนแนวคิดของการออกแบบรองเท้าที่ประดับไปด้วยเพชรเนี่ยนะคะ
ก็มาจากนางมาเรียมาจานีซึ่งเป็นภรรยาวัย ยี่สิบหก ปีเท่านั้นเอง
นางเนี่ยไปเรียนการออกแบบแฟชั่นมานะคะทั้งในดูไบแล้วก็ที่ลอนดอน
เธอก็สังเกตเห็นว่าในตลาดแฟชั่นเนี่ยระดับสูงไฮเอ็นอย่างนี้
เราจะเห็นว่ามันก็จะมีเสื้อผ้าแบรนด์เนมนะมีกระเป๋า

งแต่เรื่องของรองเท้าแพงเนี่ยชุดชั้นในยังแพงเลยนะ
แต่ว่ารองเท้าแพงเนี่ยไม่ค่อยมีนางก็เลยบอกว่า

แต่ว่าเวลาใส่ก็ต้องระวังนิดนึงนะ

ถ้าเกิดสีแล้วมันกระดกปึ้งไปเม็ดนึงนี่

มันจะมีเป็นเพชรใช่ไหมที่หัวเป็นเพชรเนี่ยนะ

เออนั่นแหละมันก็กระเด็นง่ายนะนึกออกมาเพราะเวลาเราเดิน

นะเขาบอกมีอะไรนะชี้ไปดูใคร โดนซื้อไปใคร

ผิดพรบคอมพิวเตอร์โดนเลย

บอกเป็นน้ำชาแต่ว่าไปลงทีแรกไปลงว่าเป็นน้ำท่อม

ก็อย่าเล่นอย่างนี้ค่ะอย่าเล่นอย่าเล่น
ไปซื้อรองเท้ากันดีกว่า

เล่นลุยเดินนี่ไม่กล้าเอาขาชิดกันนะคะ

กลับมาจากดูไบมาสู่โลกแห่งความจริงของเรา

เมื่อวานนี้เองค่ะนายอาคมเติม

เปิดเผยถึงการปรับขึ้นค่าโดยสารรถประจำทาง

ทางกรมการขนส่งทางบกอยู่ในระหว่าง
หรือว่าสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย

ภายในเดือนหน้าคือตุลาคมนี้นะคะ

ผู้ประกอบการรถยนต์โดยสารได้ว่า
ถ้าหากมีการปรับอัตราค่าโดยสารแล้ว

อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคะขอหอสตพูดไปเลยค่ะ
อแข่งกันยิ่งกว่ายิ่งพวกรถร่วมอะนะ

ปัจจุบันผู้ประกอบการเนี่ยเขามีของสมาคมเนี่ยมีมากกว่า สองร้อย รายนะ
ให้บริการรถโดยสารสาธารณะรวมมากกว่า หนึ่งหมื่น คันทั่วประเทศ
แบกรับภาระต้นทุนที่สูงจากราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้น

ส่งผลให้ไม่สามารถจะประกอบกิจการต่อไปได้

จึงได้ยื่นข้อเสนอให้มีการพิจารณาขึ้นค่าโดยสาร

เชื่อไหมว่าที่ยังไม่รวมค่าธรรมเนียมนะคะ
อยู่ที่ สี่สิบเก้า สตางค์ต่อกิโลเมตร

ซึ่งขณะนั้นราคาน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาท
ตอนนี้ค่าน้ำมันตอนนี้มาอยู่ที่ลิตรละ

สาเหตุที่ผ่านมาเนี่ยเขาแก้ปัญหาได้ด้วยการลดเที่ยววิ่ง สามสิบ

และดูจำนวนผู้โดยสารให้คุ้มทุนจึงออกวิ่ง
ไม่วิ่งตามระยะเวลาที่กำหนด
คือถ้าคนโดยสารน้อยฉันไม่วิ่ง

โอ้อ้าวผู้โดยสารซวยเลยเนอะ

คิดว่าถ้าหากว่าปรับค่าโดยสารขึ้นในช่วงตุลาคมนี้

ถ้าหากอัตราค่าโดยสารใหม่ยังกระทบต้นทุนอยู่

นายนัทชาติจารุจินดาประธานคณะกรรมการบริหารกิจการองค์การขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย

จากมติที่ประชุมบอร์ดวันที่ สิบเก้า กันยายน
เห็นชอบให้ขอสมกปรับขึ้น
จะทำให้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมเดือนหน้านี้เป็นต้นไปท่านผู้ชมค่ะ
เดิมเนี่ยนะคะ สิบสามถึงยี่สิบห้า บาทตามระยะทาง
จะปรับขึ้นนะคะ สอง บาท
ก็แปลว่าอันที่ สิบเอ็ด บาทเราก็ต้องจ่าย สิบสาม บาท
อันที่เป็น ยี่สิบสาม บาท อันนี้คือยาวเต็มที่เนี่ยระยะยาวสุดเนี่ย
ก็จะกลายเป็น ยี่สิบห้า บาท อันนี้เขาประมาณอยู่นะคะ
ประมาณอยู่ว่าจะขึ้นทุกช่วงเนี่ยคือช่วงละสองบาท ขึ้นไป

สำหรับ นี่ไงมีคนถามว่าแล้วบัตรคนพิการจะเพิ่มขึ้นไหม แล้วสำหรับคนพิการอะยากละยากละ

อันนี้ยากแล้วอันนี้ยากแล้ว แล้วผู้สูงอายุอะ
ครึ่งราคา ยังมีรถเมฟรีอยู่ไหมอันนี้ยังไม่ได้บอกนะฮะ
แต่รถเมฟรีมีไม่เยอะหรอกแต่ก็คนรอเยอะนะคนรอเยอะ
คือเราทำงานในกองถ่ายเนี่ยก็จะมีคนที่หลากหลาย

เออใช่ แน่นอนเลย ทีเดียวเวลากลับกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เป็นข่าวไม่ค่อยดีสำหรับคนที่ใช้รถเมย์เป็นประจำนะคะ
มันก็คือมันคือเกิดจากเขาก็บอกว่าเกิดจากน้ำมันมันขึ้น

อันนั้นคือขึ้นตลอดค่ะคุณพี่ทางด่งทางด่วนก็ง่ำง่ำง่ำ
ขึ้นราคาแล้วก็ไปก็ไม่ถึงไหน

เริ่มต่อได้แล้วนี่หนูก็ดู
มันก็ไปนะสีม่วงสีฟ้าอะไรอย่างนี้
ตอนนี้เนี่ยไปบางปูมาก็ยาวเลยอะยาวเลยโรบินสันบางปูไปอีกอะ
แล้วก็ทางทางเวสเกจที่เลยเซ็นทรัลก็เลยไปเยอะ
แต่เหมือนกับคนยังขึ้นน้อยอยู่อะไอ้ชานเมืองอะ
จุกกันอยู่ข้างในอยู่ข้างในตรงนี้แหละ ก็
เหมียวพูดถูกไม่เคยปรับปรุงนิสัยคนขับและกระเป๋ารถเมย์
อันนี้พูดจากประสบการณ์ที่โดนรถเมย์เฉียวประจำเลยท่านผู้ชมค่ะ
ใช้แก๊สแล้วใช่ตอนนี้รถเมย์ส่วนใหญ่ก็ใช้ก๊าซแล้ว
ถ้าคุณเคยจ่าย สิบเอ็ด บาทก็จะเป็น สิบสาม บาท
อย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ราคาราคาสองบาทที่ขึ้นเนี่ยยังอยู่ในระยะที่คุยกันอยู่ว่าจะเหมาะสมไหม
เราทีนี้ปัญหาคือที่ฉันอยากจะให้มันแก้ปัญหาตรงนี้

ไอซ์ พาริส ถ้าดูเลือดข้นคนจางไงนะ ดูเลือดข้นคนจางกันช่วงนี้
ฮอตกว่าเจเจเหรอ ไม่รู้ใครอะคนนี้ไม่รู้จัก
น้องไอซ์พาริ มาใหม่มั้งเดี๋ยวนี้เขามีดาราใหม่มากเลยนะช่องวันอะ
ใช่ อุ้ยเลือดข้นคนจางนี่ใหม่ครึ่งเรื่องอะ

ใช่ ช่วงหน้าโอ้โหคุณเอสุปชัยค่ะไปตอบมาแล้วนะคะ เนี่ยนะ
ลงรูปคุณปูปรายาเพื่อจะแขวะใหม่ดาวิกา
อันนี้จริงหรือเปล่า วันนั้นอ่านไปแล้ว
เดี๋ยวรอคำตอบคุณเอออกมาตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ

เหรอ ใช่พี่เอ
บอกว่ามีข่าวมาแล้วอย่าคิดมาก
เรื่องคุณ บอกตรงอย่าคิดมาก
ทำไมอ่านมาก่อนถึงจะบอกว่าคิดไม่คิด
ก็นี่ไงเอนักปั้นมือทองใช่ไหม
เขาบอกไงว่าไอ้ประเด็นที่แบบว่าเอารูปของปูปายามาลงเนี่ย
ที่ไปเดินแบบแฟชั่นวีคที่มิลานเมื่อปี สองพันสิบแปด น่ะ
ณช่วงเวลานั้นก็ประจวบเหมาะที่ใหม่ดาวิกาเนี่ยอดีต
เด็กในสังกัดของนางเนี่ยนะก็ได้ไปแบบว่าเดินด้วยเหมือนกันในปีนี้ใช่ป่ะ
ชุดเดียวกับที่เอใส่เมื่อกี้ป่ะเนี่ย ไม่ใช่
คล้ายๆโอเค
บอกว่าโดยงานนี้มีชาวเน็ตไปจับสังเกตเนี่ย
เห็นเลยนะว่าเอเนี่ยไปโพสต์รูปเนี่ยเชียร์ปูปายา
ตั้งใจโพสต์เหน็บสาวใหม่ใช่ไหม
ก็ไม่ใช่สาวไทยคนแรกนางเขียนไว้อย่างนี้
ก็ไม่ใช่สาวน้องใหม่เขาไปเดินแบบรู้เรื่องไหม
ไม่รู้ใช่ไหม เอาใหม่นะ ไม่รู้ไม่รู้เอาใหม่
อันนี้เราเล่าข่าวนี้ไปแล้วตั้งแต่เมื่อสองวันที่แล้ว
ที่แฟชั่นวีคมิลานโอเคนะ
แล้วก็เอารูปมันลง
สวยนะ ก็ทุกคนก็จะเห็นว่าโอ้ my god น่าตื่นเต้นมาก
เอเขาเห็นปั๊บเขาก็บอกว่า เมื่อปีที่แล้วอะ
หรือสองเมื่อปีหนึ่งเมื่อปีหนึ่งแปดปีนี้ปีอะไร เออ ปีนี้หนึ่งแปด
ปีแต่ก่อนนะหรือคอลเลคชั่นที่แล้วหรืออะไรอย่างนี้สักอย่าง ใช่ไม่นานนี้เองค่ะพี่ไม่นาน
ก็ปูปายาเขาก็ไปเดินมาเหมือนกัน
ขอบอกนะว่าไม่ใช่คนไทยคนแรกนะที่ไปเดิน
เพราะว่าก่อนหน้าปูปายาก็เป็นมาริโอ
อ่าเข้าใจคำนี้ไหมก็ไปเดิน
บางทีก็มีเกาหลีอะไรอย่างนี้ซึ่งเป็นเซลปในประเทศต่าง
ที่เขาแบบว่าเชิญไปนะให้ไปเดินนะ
เขาก็บอกว่าจากรูปที่ลงเนี่ยนะตนก็เป็นคนที่ชอบโพสต์รูปอยู่แล้ว
อย่ามาจับผิดอะไรสิวันๆลงตั้งยี่สิบรูปเนี่ย

ก็จะมีอย่างนี้แหละเขาบอกอย่างนี้เลยนะเอเขาบอกอย่างนี้นะบอกว่า ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้ว
ความสุขกับการทำงานนะแล้วก็เป็น แบบ present น้องๆในสังกัดเนี่ยนะ เออก็ฝากบอกพี่น้องทุกคนนะ อย่า คิดมากนะไม่เอียงเอียงเอ อันนี้ เอไม่ใช่เอของแท้นะแต่เอ ของแท้ ต้องเอียง คอ เออ บอกอย่างนี้อย่าคิดมากยังไงเราก็รักกันอืม เฮ้ยลูกนี้ไม่เอียงคอลูกนี้ไม่เอียง คอเฮ้ยลูกนี้พี่เอดูผอมอะ เออไม่เอียงคอ ไม่ใช่เอ อะ หลา โอ๊ย ไม่ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่มีความสุขด้วยกัน โอ้ยมามา จบตรงเหลอคุณ แม่นี่ละเออ
วงการบันเทิงนี้มันไม่ได้กว้าง
เออไม่ได้กว้างใหญ่ภายศาลมาก
ยังไงก็มองกันแบบละกัน

คือจริงแล้วเนี่ยไอ้เล่าอีกแล้ว
คือ พูดมาขนาดนี้ต้องเล่าแล้วคุณแม่ ไม่
จะเล่าเรื่องดอยเช่กาบันน่านี่แหละ

โดยที่จะเอาแบบว่าเซเลปในประเทศนั้นน่ะ
อย่างเขาก็มาถามว่าในประเทศไทยเนี่ย
เซลปคนไหนที่แบบดังมากหรืออะไรอย่างนี้

สามารถจะผอมเพียวสูงมาเดินแบบได้แล้วดูโอเค

อันนี้มันเป็นเรื่องใหม่ของเขาเหรอพี่เมื่อก่อนไม่มีนะ

แล้วก็มีคนสีผิวโอเคเขาก็จะได้บอกว่าคนสีผิวเนี่ยก็ใส่เสื้อผ้าของเขาได้
นึกออกไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่เป็นการดูถูกสี
ไม่แยกไม่แยกไม่เหยียดไม่เหยียดผิว
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนเอเชีย
ก็เลยกลายเป็นแบบว่ามีแบบว่าหน้าเอเชียแบบโอ้โหตาเล็กอย่างนี้
เป็นจีนเลยนะแต่ส่วนมากเริ่มต้นจากญี่ปุ่นก่อน
นะอย่างนี้ต่างนานาเพราะอะไรเพราะว่าคนเอเชีย
ก็ใส่เสื้อผ้าของเขาได้เหมือนกัน

หลุยวิตตองมาทำแบบกุ้งกิ้งฟุ้งฟิ้ง

นั่นแหละเมื่อก่อนเป็นสีแบบเป็นสีชมพูชม
ไม่ใช่คนหลุยวิตองให้ดีไซเนอร์ญี่ปุ่นออกแบบเลย

จะต้องได้รับความเห็นแล้วก็เป็นแบบแบบ

กำลังซื้อสูงที่สุดต่อให้ดูไบ

เวลาเข้าไปแล้วเราจะรู้สึกว่าเราอยากเดินแม้กระทั่งในห้างเขาเป็นแบบ

ปกติห้างปกติ สถานีรถไฟพี่ยังหมดตัวเลย

ใช่ ใช่แล้วก็มี มินิมอลด้วยนะ
แบบหมายถึงว่า เลือกมาแล้วอะเลือกมาแล้วอะ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณเคลลี่ก็ครองความโสดมานาน
เราก็ได้เสนอข่าวไปว่าเขาขอแต่งงานกับแฟนเขาไปแล้ว
ตอนนี้ค่ะหลังจากที่ขอแต่งงานจากแฟนสาวน้องนาย
ล่าสุดพี่เคลลี่เขาก็ออกมาบอกกำหนดการ
พิธีวิวาแล้วตามประเพณีไทยนะคะ
เขาเปิดเผยว่าจะจัดที่

อีกสิบวันนะอีกอีกสองอาทิตย์ใช่ไหมที่

เป็นศักดิ์ขีพยานอ๋อนั่นคือเพชร

กับแฟนสาวแล้วก็ท่ามกลางกองทัพของเครื่องเพชรจำนวนหลายชิ้น

ก็มาเลือกดูแล้วก็น่าจะเป็นเซตนี้นะ

ใส่มงกุฎ รองเท้าเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ ห้าร้อยห้าสิบ

ต้องยอมว่าราศีเจ้าสาวก็
เปล่งพรั่งออกมาแล้ว
พี่เคลลี่เขาก็คลองโสดความสาว

นี่ขอไปสักพักแล้ว

คีบแตะใส่เสื้อยืดตัวกางเกงตัว
ที่ชมพู่ใช่ไหมที่แบบสังหรณ์ใจว่าจะต้องโดนวันไหน
โดนขอแต่งงานเออนี่ไงเต็มเหนียวราย
เหมือนคนนี้โดมไงโดมกับแฟนเห็นไหม
โอ้โหมีเวลมีอะไรมีฟูฟ่อง

เออก็แบบว่าพอประขอบปั๊บก็ไปติด
ซึ่งมันเป็นที่ที่โรแมนติกเนี่ยต้องมีอะไร
ต้องมีอะไรสักอย่างเนี่ยคุณผู้ชายค่ะข่าวต่อไปนะครับ

ให้รู้ไป ว่าจะ เตรียมไหม จะ เตรียมไหม ไม่เ ตรียมไม่ถูกหรอก ไปกินกระเพาะปลาเยาวราชกัน ใส่ ชุดจีน ได้ไหมคะ เตรียม เตรียม กี่เผา กี่เผา ไม่ทัน
อาจจะกางเกงขาสั้นเสื้อยืดอะไรอย่างนี้ เอาไม่แน่นะ
อาจจะมีแบบว่าตุ้งแช่มาเป็นขบวนอย่างนี้ก็ได้
ไม่หมายถึงฝ่ายหญิงไปเยาวราชคงไม่ได้แต่งตัวหรูหรา
เพราะต้องไปกินแบบว่าร้อนอย่างนี้ใช่ไหม

เสียนะพอเวลาถ่ายรูปออกมาเดี๋ยวนี้โซเชียลมันแบบว่ากว้างไกลใช่ป่ะ
อารมณ์เสียคิ้วก็ไม่ได้เขียนโลน ใช้แอปเอาใช้แอปเอาแอปช่วยได้นะคะ
ช่วงนี้เราเห็นข่าวน้องออมเข้าโรงพยาบาลบ่อยเนี่ย

แบบว่าดูแลไม่ห่างเลยน้องเขาปลื้มใจมากจริงนะ

กลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อคุณออมสุชา
ก็บอกว่าวูบวันเว้นวันเลยเพิ่งรู้สาเหตุ
ยิ้มปลื้มปริ่มมากเลยเพราะว่าคุณแอมพิธาเนี่ยดูแลไม่ห่างจริงนะคะ
ตั้งแต่ป่วยครั้งนี้มาเนี่ยทำเอาแฟนตกใจอยู่ไม่น้อยที่ก่อน
นี่นักแสดงสาวร่างเล็กนะ
มัยเราสามีอะไรอะอ่านขอแต่งงาน บนรถเม

จะไม่มีวันลืมอะไรแบบนี้เลิศ

คุณโอมสุธาก็ถูกส่งตัวแอดมิตรเข้าโรงพยาบาลทันที

เพราะคาดว่าตัวเองพักผ่อนไม่เพียงพอ
ล่าสุดคุณออมสุชาก็ออกมาเผยถึงอาการดังกล่าว

คุณออมบอกว่ามันเป็นผลมาจากที่เราทำงานหนักมากมาตั้งแต่ที่จีน
ก่อนหน้านั้นจริงแล้วเนี่ยออมก็วูบวันเว้นวันเลยนะ
แต่วันนั้นเนี่ยไปงานก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าตัวเองจะเป็นหรือเปล่า
เราก็ยังหาคำตอบไม่เจอว่าเราเป็นอะไร
หลังจากที่เป็นเนี่ยวันนั้นคุณหมอเขาก็เลยให้ตรวจแบบว่า

ว่าอยากจะรู้ว่าสาเหตุจริงเป็นอะไรกันแน่
คือบางคนอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเป็นอยู่
มันเป็นเรื่องของสารเคมีในสมองที่มันไม่บาลานซ์
อาการแพนิกเนี่ยมันก็จะมีตัวกระตุ้น
แต่ว่าออมเนี่ยถึงจุดที่ไม่ต้องมีตัวกระตุ้นแล้ว
เช่นใจมันจะสั่นเหงื่อมันจะออกมือ
ทำนองแบบนี้ซึ่งออมก็แปลกใจเหมือนกัน

แต่ต้องทานยาต่อเนื่องเป็นปีต้องกินยาทุกวัน
ตอนนี้เรารู้ตัวแล้วว่าเราเป็นอะไร

เราก็จะรู้แล้วว่าเรากำลังเป็นอะไรอยู่
กำลังรู้สึกแบบนี้อยู่นะอย่างเงี้ย แพนิคอะไรอะ

คือเขาเป็นแบบที่ไม่ต้องมีตัวกระตุ้นอะไรแล้ว

ตอนแรกแอดมิตเนี่ย ผู้ชาย

อยากจะ กลัว

อย่าให้จับได้นะ กลัวมาก

อย่าให้เรื่องนี้ถึงหูกัญชัยและมดดำ

เขาบอกตอนเราแอดมิตรกำลังใจก็ดีมากถึงขนาด

อันนั้นเขาแกล้งเรามากกว่านะคะ
จริงต้องขอบคุณพี่แอมเขานี่แหละเป็นคน
คิดว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นโรคนี้
คุณหมอแต่ละที่ไม่รู้เลย

อาการแบบนี้มันเข้าข่ายเป็นอะไรบ้าง

หมอก็เลยส่งไปตรวจเป็นเคสพิเศษเลย

เราเป็นจากการที่เขาไปอ่านวิจัยของต่างประเทศนั่นเองนะคะ
จากเหตุการณ์ครั้งนี้ประทับใจเขามากขึ้นไหม
ประทับใจค่ะ เขาดูแลเราดี อะจบแล้ว

ไม่ได้บอกว่าเราเนี่ยแกล้งเป็นหรือเปล่า
เพราะเวลาตรวจออกมาเนี่ยทุกอย่างคือปกติมาก

หายใจเข้าหายใจเข้าตั้งใจหายใจด้วย

ว่าสิ่งไม่ดีกำลังจะเกิดขึ้น

อันนี้ไปกำหนดจิตอย่างนี้

ออมนะ ต้องดูแลตัวเองนะคะ

เอาล่ะวันนี้วันศุกร์นี้เนาะ

ท่านผู้ชมไลน์มาบอกว่ารถติดมาก
และขอบคุณแฟนต่างประเทศและในประเทศ